มาดูเรื่องนี้ดีกว่าที่นครศรีธรรมราช
เฟซบุ๊คสมาคมสื่อจังหวัดนครศรีธรรมราช

ถูกลูกชายที่หลอนยาเสพติดเนี่ยทำร้ายร่างกาย

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยหน่อยเถอะ จริงเดี๋ยว ตัวซิงไหนวะ ตัวนี้เหรอนี่เหรอ วัน ไอ้นี่เด็กเบอร์เดยเหรอ นู่นอะนู่น อ๋อมันอยู่ในนั้นเลย เอออันละ

คือเป็นความเสียหายที่บ้านหลังนึง
แล้วก็ถูกโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กสมาคมสื่อจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวานนี้นะคะ
มีภาพเหล่านี้และมีข้อความว่า

รักลูกแต่แม่อาจไม่รอด
โอ้โหทำร้ายแม่เลือดอาบค่ะ
แม่อายุเจ็ดสิบห้าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

อยากให้ภาครัฐนำตัวไปบำบัดหน่อย
ผู้ก่อเหตุก็คือลูกชายคุณแม่นะคะ
อายุสามสิบสี่แล้วอะคุณผู้ชม
ส่วนเจ้าของคลิปคือพี่สาวของผู้ก่อเหตุ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในตำบลนาเคียนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ
คนก็วิจารณ์อย่างหนักเลยนะคะว่าโอ้โหอีกแล้วเหรอ

หลอนยาขาดสติทำร้ายร่างกายกันเนี่ย

นักข่าวของเรานะคะลงพื้นที่ไปค่ะ

เธอเป็นพี่สะพ้ายของนายธีรวัตร
หรือชากฤษเธอบอกว่าก่อนหน้านี้สี่ปี
ชากฤษทำงานเกี่ยวกับบัญชีของตลาดในพื้นที่

แต่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทำงานไม่ได้เลย
หลอนหนักทำร้ายร่างกายคนในครอบครัว
เมื่อวานนี้ชากริจเสพยาจนหลอนทะเลาะกับน้องชาย

ระบายอารมณ์ทำลายข้าวของในบ้านจนพังเสียหาย

ก่อนหน้านี้เคยทำร้ายแม่อายุเจ็ดสิบห้ามาแล้วสองครั้ง
ครั้งแรกแม่ตื่นมาละหมาดตอนเช้ามืด
ในชากฤษคงหลอนยา

แม่กำลังละหมาดถีบแม่นะคะ
ครั้งที่สองจะไปขอเงินแม่

เอามีดตวัดไปโดนหางตาแม่

ครั้งล่าสุดเนี่ยครั้งที่ผ่านมาครั้งที่สาม
ก็ถือมีดหาเรื่องชาวบ้านคนเขาก็หวาดกลัว
แม่ก็ไม่กล้าอยู่ด้วยหนีไปอยู่กับลูกชายอีกคน

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเอาตัวไปได้ไหม
จับตัวไปบำบัดหรืออะไรก็ได้

แล้วก็คือคนที่บ้านคือแม่แกกลัวเพราะแกเคยโดนแล้วใช่ไหมสองครั้ง
ที่หนูก็พลอยกลัวไปด้วยเพราะว่าเวลาเขาอารวาสอะ
เวลาเหมือนอารวาสคนเดียวเขาจะทำลายข้าวของอะไรแบบนี้
แต่ถ้าเหมือนเขาทะเลาะกับคนอื่นก็จะมีอาวุธด้วย
ส่วนคุณแม่ที่ถูกทำร้ายนะคะนางบากิยะอายุเจ็ดสิบ
แม่คุยกับนักข่าวแบบโอ้โหคุยไปทั้งน้ำตาแบบนี้

ๆนะหมอทนได้มั้งเลยนะ หมอ อดทนเลย ได้ถึง
โอ้โหคุณผู้ชมคนเป็นแม่อะ เนี่ย ถูกลูกทำร้ายถูกลูกถีบกระเด็นหน้าขมำแล้วกลัวไม่รู้จะถูกทำร้ายอีกเมื่อไหร่วันดีคืนดีลูกหลอนอีกแล้วก็ทำร้ายอีกอย่างเงี้ยหรอ ผู้ชมคะ ระหว่างที่นักข่าวของเราคุยกับแม่ วันที่ก็ ไปก่อนนอนคุณ ครับ
จู่ลูกชายแม่นายชากฤษผู้ก่อเหตุเดินออกมา

นักข่าวเราก็กล้ากลัวก็คุยด้วยอะถาม
เลย แม่ถอยหนีพี่อุ๋ยดูสิ นี่ดูแม่ดูแม่กลัวเลยนะ
หันไปมองแม่แล้วบอกว่านี่ไม่ใช่แม่ เฮ้ย
อันนี้คือที่นั่งอยู่ใช่ไหมเนี่ย นี่คือแม่หันไปมองแม่แล้วบอกว่านี่ไม่ใช่แม่

บอกว่าผมเป็นเด็กกำพร้าถูกรับมาเลี้ยง

แม่พี่คนไหน แม่พี่คนไหน

มาจากเด็กศูนย์กำพาเอามาเป็นตัวแทนเมื่อก่อน
ตัวเป็นตัวตายครับ

เรามาจากศูนย์การค้า
ก็เป็นทหารสามจังหวัด อยู่ที่นี่มานานแล้วยังพี่
ไม่นาน ไม่นาน

พูดคนละเรื่องกันเลยแต่ละประโยค

บอกมาจากศูนย์เด็กกำพร้าเป็นตัวตายตัวแทน

เป็นย่าแล้วจะมาเด็กจากเด็กศูนย์กำพ้าอะไรได้ยังไง
แล้วเป็นตัวตายตัวแทนคืออะไรอะ
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ผู้ใหญ่รสลีนะคะ
ก็บอกว่าก่อนหน้านี้ขอความช่วยเหลือ
ได้รับการร้องขอความช่วยเหลือจากครอบครัวของนายชากฤษมาแล้วอะค่ะ

เคยพาไปบำบัดยาเสพติดสิบห้าวัน
แต่ถูกส่งกลับมาเพราะ ไม่เข้าข่ายผู้ติดยาเสพติดอย่างหนัก ทำไมฮะ
ก็เลยเลยไม่ต้องบำบัดอยู่ได้แค่สิบ
คือสิบห้าวันแล้วปล่อยกลับเพราะไม่หนัก
อ้าวแล้วยังไงคะแล้วก่อเหตุซ้ำ

คือทีมข่าวก็ไปถามตำรวจนะคะสพเมืองนครศรีธรรมราช
ก็ได้ข้อมูลมาว่าด้วยความที่ว่าบ้านหลังนี้ คนในครอบครัวที่เป็นผู้เสียหายไม่เคยแจ้งความ
ก็เลยไม่ได้ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ
ตำรวจก็พร้อมจะไปตรวจสอบพร้อมให้ความช่วยเหลือและพร้อมดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย

คือพอลูกเดินมานั่งข้างแม่ขยับถอยเลยอะค่ะ